มีความคืบหน้านะคะเมื่อวานนี้ข่าวนี้พี่เบิร์ตเป็นคนอ่าน
กรณีที่เพื่อนข้างบ้านเนี่ยเห็นบอกว่าออกมาล้างจานแล้วต้องเคาะต้องเคาะต้องเคาะน่ะ
เมื่อวานเหตุผลก็คือบอกว่าจะอะไรนะเอาเศษอาหารออกให้ให้หมดก่อนล้าง
สียงยัง เออยังใช่ไหม ยัง ยาวกว่านั้น ไม่ได้มีเศษอาหาร แต่ว่าในซิงค์ไม่ได้มีเศษอาหารนะ
แล้วคนถ่ายคลิปซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
นักข่าวของเราไปหาคำตอบมาให้แล้วพี่บอกว่าสาเหตุเพราะมาจากเอาเศษอาหารทิ้งใช่ไหม

ปรากฏว่าเหตุผลล่าสุดมันไม่ใช่แบบนั้น

เหตุผลอะไรเดี๋ยวขยายความเพิ่มเติมค่ะ

โอ้โหเห็นไหมคะ

คือมีคนบอกว่าขนาดคุณลุงหูตึงเนี่ยออกมายืนดูยังได้ยินเลยนะ
แกก็ไม่สนใจนะคะคุณผู้ชม

ไม่ใช่คลิปนี้คลิปเดียวเพจดังเขาเอามาเผยแพร่ค่ะ
พร้อมกับข้อความอธิบายจากเพื่อนบ้านคนนี้

มีเพื่อนบ้านผิดชีวิตวุ่นวาย
พวกเราชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากป้ามหาภัย
ที่ใช้อาวุธต่างมาเคาะอ่างล้างจานจนเสียงดัง
ดังแต่เช้าคนที่ทำงานดึก

นอนตื่นสายไม่ได้ค่ะเพราะเสียงเนี่ยมาแต่เช้าเลยนะคะ
ป้าแกทำเสียงดังแบบนี้ทุกวันนะคะ
เจ้าของคลิปบอกเราด้วยบอกว่าที่ผ่านมา
แจ้งตำรวจมาสามครั้งแล้วก็ทำได้แค่ตักเตือน
แจ้งอบตบอกว่าให้อบตใช้พรบว่าด้วยสิ่งแวดล้อม
คือเป็นวิธีการทางกฎหมายมาจัดการก็ไม่จัดการ
นอกจากนี้ในแคปชั่นยังระบุเพิ่มเติม
ปักหมุดให้บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเกิดขึ้นในท้องที่หมู่ที่สามตำบลบางตะไน
ปากเกร็ดนนทบุรีค่ะ อะ มาไฮไลท์
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ไปที่จุดเกิดเหตุเพื่อสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ไปเจอแล้วนี่คุณป้าคนที่เคาะ
เคาะคุณป้าชื่อว่าป้าระเบียบชมเงินอายุเจ็ดสิบสองปี
หม้อบินเลย หม้อบินเลยค่ะ
แกยืนยันบอกว่าแกจะเคาะหม้อ สี่ถึงห้า ครั้งหลังล้างจานเสร็จเพื่อ

เพื่อจะเอาเศษอาหารออกจะได้ล้างสะอาด
แกบอกว่าแกจะเคาะหม้อ สี่ถึงห้า ครั้งหลังล้างเสร็จเพื่อ
ให้น้ำเสด็จ ให้เสด็จน้ำ

ใช่ครับ วันหนึ่งจะล้างสอง
ครั้งนั่นแปลว่าจะได้ยินการเคาะสองครั้ง
แต่จำนวนการเคาะไม่รู้กี่ครั้งนะคะ
คือแกล้างช่วงเช้ากับตอนเย็นทำแบบนี้มาตลอด สี่สิบถึงห้าสิบ ปี สี่อะ

คราวนี้แกเล่าต่อพาดพิงไปถึงคนที่ถ่ายคลิปแล้วนะ
แกบอกว่าคนที่ถ่ายคลิปนั้นเคยมีปัญหากันมาก่อน
เนื่องจากคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยไปร้องเรียนกับทางอบตว่าป้าเนี่ย คือป้าระเบียบเนี่ยแกสร้าง
หลังคาลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่คุณป้าครั้งนั้นแกบอกว่าไม่อยากมีปัญหาก็เลยรื้อออก
พอรื้อออกแล้วกลายเป็นเรื่องหมางใจกันมาตลอด
ที่ดิฉันเล่าไปเมื่อสักครู่เอาล่ะทีนี้มาถามคนกลางหน่อย
คนกลางว่ายังไงหมายถึงเพื่อนบ้านของเจ้าของคลิป
แล้วก็เพื่อนบ้านของป้าระเบียบเนี่ยนะคะ คนกลางก็คือคุณสุนันทาประเสริฐสาร
พูดถึงเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่นักข่าวของเราเอาคลิปให้ดูด้วยนะคะ
คุณสุนันทาบอกว่าเหตุที่ป้าเคาะหม้อน่าจะทำเพื่อประชด

น่าจะทำเพื่อประชดคนที่ถ่ายคลิปเพราะเขามีเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
แล้วก็มีเรื่องร้องเรียนกันมาก่อนก็คือเรื่องที่ดิฉันเล่านั่นแหละค่ะ
แล้วป้านี่เขาเคาะทุกวันเลยเหรอ ทุกวัน

เคาะนี่ประมาณเกือบสองปีแล้วค่ะ
ตอนช่วงเวลาไหน ตัวเช้า
เขาตื่นมาเขาก็เคาะแล้วก็จะเคาะแรงก็ตอนสองโมงเพราะว่ามีคนไปทำงานแล้วไง

ก็คลอดสายเจ็ดโมงแปดโมงแล้วแต่อารมณ์เขาเอาแน่นอนไม่ได้

เขามาสองปีแต่ป้าแกบอกว่าแกทำแบบนี้มาสี่สิบห้าสิบปีแล้วนะนะคะ
คุณผู้ชมส่วนเพื่อนบ้านคนอื่นกรรมการกลางว่ายังไงนะคะ
คนที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ได้เป็นคู่กรณีกับแกนะคะ
เพื่อนบ้านคนอื่นให้ข้อมูลบอกว่าป้าแกจะตื่นนอนตอนตี๕
เพื่อมาทำอาหารเตรียมใส่บาทพระ
แล้วก็จะมีการเคาะหม้อเป็นประจำทุกวัน
ตื่นตีห้าพี่เบิร์ตแล้วเคาะหม้อแบบนี้
โอ้โหแล้วคนที่เขานอนเนี่ยนะคะเขาก็รู้สึกนะกวนใจนะคะ
ส่วนกรณีที่ว่าสองบ้านเนี่ยเขามีปัญหากัน
ก็คือเจ้าของคลิปนี้กับป้าระเบียบที่เขามีปัญหากัน
เพื่อนบ้านคนอื่นบอกว่าไม่เอาไม่อยากพูดถึง

ผมฟังหลายรอบจนจนผมแปลออกแล้วนะ
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งเมื่อกี้เออพี่แปลออกแล้ว เออ

เคาะแล้วน้ำมันจะออกใช่ไหมเนี่ยเออเอาดูกันครับเป็น